มีผู้ที่โพสต์เฟซบุ๊กขอความเป็นธรรมให้กับเพื่อนนะครับที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นในจังหวัดเชียงใหม่ร่วมสิบคนรุมทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
หลังจากที่มีเรื่องคำเมนต์ทะเลาะวิวาดกันนะครับแต่ว่าคดีไม่คืบหน้า
ซึ่งล่าสุดนะครับตำรวจยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจ
แล้วก็ตอนนี้รู้ตัวคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วติดตามจากรายงานครับ
นี่คือสภาพผู้บาดเจ็บนอนจมกองเลือดบริเวณริมถนนภายในตัวเมืองเชียงใหม่
หลังเกิดเหตุทะเลาวิวาสกับกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่น โดยเหตุการณ์นี้ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง
ซึ่งเป็นเพื่อนผู้บาดเจ็บได้โพสต์ขึ้นพร้อมระบุข้อความว่า
เหตุเกิดที่สะพานขัวเหล็กเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา เวลาประมาณตีสี่
เพื่อนของเขาถูกกลุ่มวัยรุ่นประมาณสิบคนรุมทำร้ายด้วยการใช้หมวกกันน็อกฟาดหน้าจนเละ
กระโหลกร้าวฟันหน้าหลุดตาอาจจะบอดเลือดคั่งในสมอง
มีหนำซ้ำยังถูกทุบรถจักรยานยนต์เสียหายไปอีกสองคันพร้อมระบุว่าได้เข้าแจ้งความต่อตำรวจ
แต่จนถึงขณะนี้คดียังไม่มีความคืบหน้า หลังโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
ถึงการกระทำของกลุ่มวัยรุ่นที่ทำรุนแรงเกินไป นายก้อยนามสมมุติผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า
วันเกิดเหตุเขาและเพื่อนอีกสามคนหนึ่งในนั้นคือนายภูผู้บาดเจ็บ
ได้ไปดื่มกินกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง กระทั่งเวลาประมาณตีสี่ขณะพากันกลับ
ได้ขี่รถจักรยานยนต์มาสามคันปรากฏว่าเจอกลุ่มวัยรุ่นประมาณ แปดถึงสิบ คน
เครื่องรถจักรยานยนต์ใส่เสียงดังคล้ายจะหาเรื่องเพื่อนของเขาไม่พอใจ
จึงขี่รถจักรยานยนต์ตามมาถามว่ามีปัญหาอะไรหรือไม่ จากนั้นก็เกิดเหตุทะเลาะวิวาทกัน
ระหว่างเพื่อนในกลุ่มและคู่กรณีจนนำมาซึ่งเหตุสลดดังกล่าว
วันนั้นนะครับ ไปนั่งกินเบียร์ที่ตรงครัวเหล็กครับ
ตรงข้ามกับ ไอ้เซเว่นครับไปนั่งกินกันสี่คนครับ
แล้วมีกลุ่มวัยรุ่นครับมาเบิ้ลรถใส่ครับ แล้วก็ที่ผมฝ่ายฝ่ายผมก็จะไปถามครับว่า
เบิ้ลรถใส่ทำไมครับแล้วน้องผมอีกคนหนึ่งก็เตะไปทีนึงครับ
แล้วก็มีแบบคุยกันแบบปากเสียงครับปากเสียงเสร็จแล้วก็
ฝ่ายนั้นก็วิ่งเข้ามาคนหนึ่งครับแล้วน้องอีกคนก็เอาขวดตีครับ
เอาขวดตีเสร็จแล้วก็มีเรื่องแบบเอาขวดคว่างกันเลยครับ
พี่คนเจ็บเขาโดนทำร้ายร่างกายยังไงบ้าง โดนทำร้ายร่างกายโดนหินครับ
ที่เกิดเหตุเห็นหินครับหินมีมีเลือดครับ หินมีเลือดแล้วก็มีหมวกกันน็อกครับ
มีเลือดครับ เหมือนเขาใช่ครับ
ใช้หินทุบครับ ก่อนหน้านี้เคยรู้จักกับกลุ่มกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งไหม ไม่เคยรู้จักเลยครับ
เป็นวัยรุ่นในพื้นที่ครับในท้องถิ่นครับตรงตรงนั้นครับ
หลังเกิดเหตุได้มีการไปแจ้งความอะไรไหมคะ หลังเกิดเหตุที่แรกยังไม่ได้แจ้งครับ
ที่แรกไม่ได้แจ้งแล้วมาแจ้งอีกสามวันให้หลังครับ อืม แล้วตอนนี้ความคืบหน้าเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ความคืบหน้ายังไม่รู้เลยครับว่า ออกหมายจับหรือยังครับ ออกหมายจับหรือยังทำอะไรอยู่ครับ
เพราะว่าผมเป็นพยานที่สี่นะครับ ก็ยังไม่ได้ไปสืบสวนสอบปากคำ
ต้นเรื่องเนี่ยเหมือนกับว่าเรา จะตามไปถามเขาว่าเขาเบิ้ลเครื่องใส่ทำไมใช่ไหม ใช่

คือตอนนั้นลักษณะการเบิ้ลเครื่องของเขาคือเหมือนเขาหาเรื่องเหรอคะ
ใช่ครับเหมือนเขาเขาหาเรื่องเลยครับ เบิ้ลเขาหาเรื่องเลยครับแล้วก็เลยตามไปครับ
ขณะที่ผู้โพสต์เฟซบุ๊คเล่าว่าวันเกิดเหตุเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แต่ที่นำเรื่องนี้มาโพสต์เพื่ออยากขอความเป็นธรรม
เนื่องจากกลุ่มวัยรุ่นคู่กรณีทำรุนแรงเกินไป
ทำร้ายคนเจ็บยังไม่พอยังตามไปหาเรื่องถึงหน้าห้องฉุกเฉิน
แสดงให้เห็นว่าไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
และหลังเกิดเหตุกลุ่มเพื่อนได้เข้าแจ้งความไว้แล้ว
ที่สถานีตำรวจภูทรแม่ปิงแต่คดีกลับไม่คืบหน้า
ทั้งที่เขารู้ตัวผู้ก่อเหตุและให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ไปแล้ว
แต่ยังไม่มีการดำเนินคดีใด
มีอาการหวาดภาวะสะดุ้งตื่นและโวยวายด้วยความกลัว
พูดจาไม่รู้เรื่องและจำได้เพียงบางคน
ล่าสุดผลเอ็กซาเรย์ระบุกระโหลกหน้าร้าว
และยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ส่วนเรื่องคดีความพันธ์ตำรวจโทสมเด่น
แดงเครื่องสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรแม่ปิงเผยว่า
หลังเกิดเหตุตำรวจชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อรวบรวมหลักฐานจนทราบตัวผู้กระทำผิดแล้ว
ขณะนี้อยู่ระหว่างเร่งดำเนินการนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน